ช่วงที่แล้วที่โปรยไปว่าตอนนี้ที่อังกฤษเกิดพายุดอลิสขึ้นนะฮะ
เขาบอกว่าเป็นเวเทอร์บอมเลยความกดอากาศต่ำลดลงอย่างรวดเร็ว
แล้วก็ที่เห็นภาพเครื่องบินคือเครื่องบินตอนลงจอดเขาสั่นจนน่ากลัว
ดังนั้นเดี๋ยวตรวจสอบสภาพอากาศที่นั่นด้วย
แล้วก็ตรวจสอบสภาพอากาศในบ้านเราที่ครึ้มฟ้าครึ้มฝนหรือเปล่า

สวัสดีค่ะเหมือนกับว่าเมืองไทยของเราอาจจะคล้ายๆกับที่อังกฤษนะครับ
เพราะว่าตอนนี้เองหลายจุดหลายพื้นที่ในเมืองไทย
ก็มีโอกาสที่จะเกิดการแปรปวนของสภาพอากาศแบบกระทันหัน
เหมือนที่เกิดขึ้นก็คืออยู่ดีๆอากาศร้อนจัดแล้วก็อยู่ดีมีฝนตกลงมา
และหลังจากนั้นก็จะมีอากาศเย็นเกิดขึ้นต่อไป

ถูกต้องคือลักษณะเวลาสมมติว่า อากาศร้อนมากๆนะครับพอเจออากาศเย็นที่เข้ามา
ก็จะทำให้เกิดความแปรปวนสภาพอากาศอย่างรุนแรง
กลายเป็นกลุ่มฝนกลุ่มใหญ่ตกลงมา
บางจุดก็อาจจะมีเรื่องของลูกเห็บตกลงมาด้วย
อันนี้คือสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นในเมืองไทยของเราด้วย
โดยเฉพาะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปต่อเนื่องไปจนถึงสุดสัปดาห์นี้

ใครที่วางแผนไปท่องเที่ยวเดินทางเดี๋ยวมาตรวจสอบกันหน่อย
ว่าเป็นจุดที่คุณผู้ชมจะเดินทางไปหรือเปล่านะครับ
มาเริ่มต้นกับการตรวจสอบภาพรวม
การเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศวันนี้ตลอดทั้งวันครับ
เริ่มต้นบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยกันก่อน

ช่วงเช้านี้เนี่ยนะครับตื่นมาหลายคนยังคงได้มีโอกาสสัมผัสอากาศหนาวลมเย็นอย่างต่อเนื่อง
แต่ว่าตอนกลางวันแดดค่อนข้างแรงเลยทีเดียว
เป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราไปตรวจสอบกันนะครับ

ใครที่ขึ้นไปนะครับพบว่าอุณหภูมินั้นยังคงได้มีโอกาสสัมผัสอากาศหนาว
เพราะว่าบริเวณดังกล่าวอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงสิบสอง องศาเซลเซียต

ตอนบนอากาศเย็นในตอนเช้านะครับ
มีฝนฟ้าขนองด้วยในพื้นที่รวมไปถึงลมกระโชกแรงนะครับ
ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครราชศรีมาสุรินบุรีลำศรีสะเกษอุบลราชธานี

อุณหภูมิต่ำสุดในวันนี้เนี่ยนะครับ เก้าถึงสิบสี่ องศาเซลเซียสเป็นอุณหภูมิบนยอดภูครับ
ภาคกลางเนี่ยนะครับมีเมฆเป็นบางส่วนนะครับแล้วก็มีอากาศร้อนในตอนกลางวัน
ที่สำคัญนะครับบางจุดบางพื้นที่โดยเฉพาะบริเวณทางตอนล่างของภาค
ต้องระวังครับเพราะว่าวันนี้มีโอกาสเกิดฝนนะครับ
ภาคตะวันออกมีโอกาสเกิดฝนฟ้าขนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่

ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายกสะแก้วปราจีนบุรีชนบุรีระยองจันทบุรีแล้วก็ตราด
ทะเลมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรนะครับ
ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยครับวันนี้มีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่
ส่วนใหญ่นะครับบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลานาราธิวาส
เตือนกันหน่อยนะครับสำหรับใครที่จะออกเดินเรือต้องเพิ่มความระมัดระวัง
เพราะว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปคลื่นจะสูงประมาณ สองถึงสาม เมตร
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด นะครับ
ดังนั้นต้องเดินเรือด้วยความระมัดระวังเรือเล็กควรที่จะงดออกจากฝั่ง
ส่วนฝั่งอันดามันเนี่ยนะครับมีเมฆเป็นบางส่วนนะครับ
โอกาสการเกิดฝนฟ้าขนองร้อยละสิบของพื้นที่
ทะเลนั้นมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรห่างจากฝั่งออกไปคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร
ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปจะเป็นอย่างไร
รวมถึงในกรุงเทพมหานครด้วยที่เรามีการคาดการณ์ไว้ตั้งแต่ต้นสัปดาห์นะครับว่า
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปต่อเนื่องไปจนถึงวันอาทิตย์นี้มีโอกาสที่จะเจอฝนในพื้นที่
ดังนั้นใครที่จะใช้ชีวิตกลางแจ้งใครที่จะเดินทางมาดูกันหน่อยนะครับ
นี่คือการคำนวณกลุ่มก้อนเมฆสองวันหลังจากนี้เป็นต้นไป จะพบว่ายังคงมีกลุ่มก้อนเมฆเนี่ย
เคลื่อนตัวมาปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ตอนกลางของประเทศอย่างต่อเนื่อง
จึงทำให้อากาศนั้นยังคงร้อนอบอ้าวนะครับส่วนตอนบนนั้นจะร้อนแบบแสบๆผิว
เพราะว่าเมฆนั้นค่อนข้างน้อยนะครับแสงแดดส่องลงมาแบบเต็ม
จึงทำให้เกิดอาการแสบได้นะครับใครที่ออกไปกลางแจ้งคงจะต้องพกร่มหรือว่าอุปกรณ์กันแสงแดดด้วย
แน่นอนแล้วครับว่ากลุ่มเมฆเหล่านี้เองเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะกันตัวกลายเป็นกลุ่มเมฆฝนเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกัน
นี่คือลักษณะการเคลื่อนตัวของกลุ่มฝนนะครับจะเคลื่อนตัวจากบริเวณพื้นที่ภาคอีสานก่อน
ในวันนี้ช่วงเช้าเนี่ยนะครับหลังจากนั้นเคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันตกอย่างต่อเนื่อง
ปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก
กรุงเทพมหานครก็คาดการณ์ว่าช่วงสายวันนี้ต่อเนื่องไปจนถึงช่วงบ่าย
มีโอกาสเกิดฝนในหลายพื้นที่เลยทีเดียว
ใครจะออกจากบ้านใครจะออกไปทำธุระนะครับดูฟ้าดูฝนด้วยแล้วกันนะครับ
มาดูกันที่ภาคใต้กันบ้างนะครับทั้งสองฝั่งทั้งฝั่งอันดามันทั้งฝั่งอ่าวไทย
หลังจากนี้ไปสองวันยังคงมีฝนประปรายเป็นระยะระยะนะครับ
โดยเฉพาะตามแนวชายฝั่งดังนั้นก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังด้วยเช่นเดียวกัน
แน่นอนแล้วครับว่าพอฝนตกมาแบบนี้สิ่งที่จะตามมาก็คืออุณหภูมินั้นก็จะลดลงนะครับ
เพราะว่าฝนนั้นไปดับอุณหภูมิความร้อนในก่อนหน้านี้
รวมไปถึงไปเอาความชื้นที่เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้พื้นที่ภาคกลางนั้นร้อนอบอ้าว
กลั่นตัวกลายเป็นหยดน้ำตกลงมาหมดนะครับ
นี่คือพื้นที่สีเหลืองเนี่ยนะครับเป็นบริเวณที่มีความชื้นเยอะ
ปัจจัยตัวสำคัญที่ทำให้เรารู้สึกร้อนอบอ้าวในระยะ สองสาม วันที่ผ่านมา
หลังจากนี้เป็นต้นไปดูดีนะครับจะพบว่าพื้นที่สีเหลืองนั้นจะค่อยถูกแทนที่ด้วยพื้นที่สีเขียว
ในขณะที่พื้นที่สีน้ำเงินคือบริเวณที่มีอากาศหนาวก็จะค่อยๆแผ่ลงมาปกคลุมบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยมากยิ่งขึ้น
นั่นก็หมายความว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปหลังจากฝนตกหมดแล้วเนี่ยนะครับอุณหภูมิก็จะเย็นลง
รวมไปถึงเรื่องของการเกิดหมอกการเกิดปัจจัยต่างนะครับ
ที่จะมีผลต่อการใช้ชีวิตก็จะเพิ่มมากยิ่งขึ้นด้วย

นี่คือการคาดการณ์หลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับ
อากาศเปลี่ยนแปลงแบบนี้มีทั้งสามฤดูร้อนจัด
มีทั้งฝนมีทั้งหนาวแบบนี้ก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยครับ
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวในเช้าวันนี้นะครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป